อีกเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นจากผลพวงของพายุฤดูร้อนนะฮะ

เพราะว่าเมื่อวานมีนักท่องเที่ยวได้ลงเรือ
ล่องเรือชมบรรยากาศของแม่น้ำโขงยามเย็น
ปรากฏว่าเจอพายุฤดูร้อนพัดโหมกระหน่ำ

นักท่องเที่ยวซึ่งมีอยู่บนเรือหกคน

สี่อีกสองยังศูนย์หายอยู่นะฮะ
ก็มีปฏิบัติการในการค้นหาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้นะครับ
โดยล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพบผู้สูญหายแล้ว
กลายเป็นศพนะฮะกลายเป็นผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็หนึ่งรายเป็นเพศหญิงนะครับ
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งรายที่ยังต้องค้นหากันอยู่นะครับ
คือเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงสักประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
ฝ่ายปกครองแล้วก็ชุดประดาน้ำ
รวมถึงอาสาสมัครแล้วก็มูลที่กู้ภัยต่างของจังหวัดหนองคายนะครับ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีเรือนักท่องเที่ยวล่มในแม่น้ำโขง
ดังนั้นจึงได้วางแผนกระจายกำลังทางน้ำ
เพื่อค้นหานักท่องเที่ยวที่ศูนย์หายในแม่น้ำโขง
จำนวนสองรายโดยร่องเรือไปตามริมฝั่งแม่น้ำโขง
หรือว่าบริเวณเกาะดอนต่ำดอนแต่งนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องเลาะริมฝั่งไป

การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
เนื่องจากมีฝนตกตลอดเวลานะฮะ
ประกอบกับพอค้นหาไปค้นหามายังไม่เจอก็เริ่มค่ำมืดนะครับ
ก็จนถึงสักประมาณสี่ทุ่มยี่สิบนาทีนะฮะ
การค้นหายุติไปก่อนนะครับ
แล้วก็มีปฏิบัติการค้นหากันอีกครั้งเมื่อฝนซานะครับ
จนกระทั่งค้นหากันถึงเที่ยงคืน
ก็ยังไม่เจอผู้สูญหายสองรายเมื่อคืนนี้นะ
ก็เลยต้องยุติการปฏิบัติงานไปก่อนเพราะว่ามันอันตรายนะครับ
เหตุการณ์นี้ต้องย้อนหน่อยเพราะว่าเกิดขึ้นช่วงเย็นนะครับ

คือมีการนำเรือกีบเผลายาวติดเครื่องยนต์
บรรทุกผู้โดยสารนักท่องเที่ยวหกคนนะครับ
คนแรกคือนายฉัดชัยพันจิตอายุห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารระเบียงริมโขงนะครับ
คนที่สองคือนางสาววราพรหนันคำอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนที่สามคือนายสุรกิจขันธวัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนที่สี่คือนางสาวรัชนีพรสุนทรบุญอายุสามสิบห้าปีนะครับ
แล้วก็คนที่ห้าคือนายกริจชนัทมีศรีอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
ก็คนที่สี่กับคนที่ห้าที่ศูนย์หายไปเมื่อวานตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
แล้วก็คนที่หกนะฮะคือนายอภิวัฒน์กลิ่นอุบลนะครับ
สี่คนนั้นรอดสองคนนั้นศูนย์หายนะครับ
คือทั้งหมดนั่งเรือลำเดียวกัน
เพื่อจะล่องเรือชมบรรยากาศแม่น้ำโขงยามเย็น
ซึ่งจริงถ้านักท่องเที่ยวไปร่องเรือชมน้ำโขงยามพระอาทิตย์ตก

แต่ทีนี้เมื่อออกเรือไปได้ไม่นานนะครับ

ทำให้ซัดคลื่นจนคลื่นก็แรงแล้วก็สูงเหมือนกัน
เรือทรงตัวไม่อยู่ก็เลยเกิดเรือล่มในแม่น้ำโขงนะฮะ
แล้วก็สี่คนที่รอดชีวิตมานั้นรอดได้ยังไง
คนรอดชีวิตก็คือนายฉัดชัยนางสาววราพรนายสุรกิจแล้วก็นายอภิวัฒน์

แต่สามารถที่จะว่ายน้ำลอยคอ
แล้วก็ไปติดหาดทรายกลางแม่น้ำโขง

พาทั้งสี่คนส่งกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัย

ทางนี้อีกทีมหนึ่งซึ่งเป็นทีมกู้ภัย
เขาก็กำลังค้นหากันอยู่
และทีนี้ก็รู้จักกู้ภัยอีกทีมหนึ่งเหมือนกัน

เขาก็เลยมีการที่จะวีดีโอคอลเคลียร์กัน
ว่าตกลงแล้วคนที่รอดชีวิตขึ้นมาสี่คนเป็นใครบ้าง
ไหนทวนชื่อซิมีใครบ้างที่รอดชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
พอรู้แล้วล่ะว่ารอดชีวิตอยู่สี่คน
ทีนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นมีผู้สูญหายไปอีกสองคน
คือนางสาวรัชนีพรกับนายกฤษณัทนะ
ศูนย์หายไปในลำน้ำโขงนะครับตั้งแต่ช่วงห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้
จนกระทั่งค้นหากันไม่เจอถึงเที่ยงคืนนะครับ
เจ้าหน้าที่ยุติการค้นหาตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
ผู้สูญหายทั้งสองรายแต่ก็ยังมีความหวัง
ทั้งสองรายจะรอดชีวิตหรืออาจจะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง
แล้วก็ไหว้ไปติดตรงเกาะกลางแม่น้ำโขงสักจุดใดจุดหนึ่ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการตั้งแต่เช้าฮะ
เช้ายังฟ้าเปิดอยู่บ้างนะ
ฝนไม่ตกไม่มีลมแรงก็สามารถที่จะปฏิบัติการค้นหากันต่อ
นะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะเป็นข่าวเศร้านะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่พบศพของนางสาวรัชนีพรสุนทรบุญ

เป็นชาวอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ซึ่งศพลอยไปติดอยู่ริมแม่น้ำโขงฝั่งสปลาวนะครับ
ส่วนอีกคนก็คือนายกริจชนัดมีศรีอายุ ยี่สิบหก ปี

ใช่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานกับทางสปปลาว
เพื่อรับศพนางสาวรัชนีกรกลับมาฝั่งไทยนะคะ
ซึ่งก็จะนำกลับทางเรือหรือว่าจะข้ามทางสะพานมิตรภาพไทยลาว
อันนี้ขึ้นอยู่กับทางการสปลาว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยตอนนี้เขาบอกว่าเตรียมพร้อมแล้วนะคะ

ส่วนเจ้าหน้าที่วันนี้ก็บอกว่ายุติการค้นหาชั่วคราว
สำหรับผู้สูญหายอีกหนึ่งรายก็คือนายกริจชนัทเนี่ยนะคะ
เพราะว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเลยนะคะ
ครับเช้ายังฟ้าเปิดอยู่บ้าง
แต่สายก็เริ่มมีลมแรงออกมาแบบนี้อีกแล้วนะฮะ